สวัสดีครับข้าวใส่ไข่
สด ใหม่ ให้เยอะ ไม่ต้องมาเลย น่าเกลียดที่สุด อะไรครับคุณมดดำ
ทำไมคุณไม่ติดไวเลสใครนั่นไวเลสใครอะ ของฉันอยู่นี่ ของคุณไง
อ้าวนี่ของผมอยู่นี่ อ้าว นี่ของฉันอยู่นี่ อ๋อเหรอ

อย่างนี้ก็ได้เหรอกระดุมกระดุมกระดุมไม่ติดแล้ว

ข่าวแรกสำหรับเศรษฐีของประเทศไทยนะครับ

ทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีการจับภาพรวมแหละ
ว่าเศรษฐีมีใครอะไรยังไงกันบ้าง

แต่แน่นอนเมื่อรวมทรัพย์สินรวมกัน
ตอนนี้เขาจัดอันดับจริงก็คือตระกูล

ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เราเชื่อว่าคนไทยเนี่ย

ไมค์หล่นไปแล้วไมค์หล่นไปแล้ว สามหมื่นล้านสาม

เก้าแสนสามหมื่น ติดได้
สามหมื่นไม่ได้ดูก่อน

เขาซื้อที่ดินที่แพงที่สุดในประเทศไทยมาเรียบร้อยแล้ว

ณวันนี้ตระกูลจิราธิวัฒน์
ทรัพย์สินรวมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

อันดับสามกระทิงแดงพี่

เข้ามาอยู่ที่อันดับสามคือคุณเฉลิมอยู่วิทยาและครอบครัวเจ้าของบริษัทกลุ่มกระทิงแดงเนี่ยก็ทรัพย์สินรวมกันเนี่ย
หรือก็ประมาณ หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
อยู่ประมาณหกพันกว่าล้านนะฮะ

คุณเจริญสิริวัฒนภักดี

วันนี้อสังหารินทรัพย์สักส่วนใหญ่

จะยินคำว่าเบียร์ช้างซื้อเบียร์ช้างซื้อ
เบียร์ช้างซื้อวันนี้เขาก็เลยกลายเป็นแบบว่า

หรือประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท

แล้วก็อันดับ๕คือคุณวิชัยศรีวัฒนประภา

คิดเป็นเงินไทยเลยเนาะหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยล้านบาทนะฮะ

อันดับหกเนี่ยคือคุณกริจรัตนลักษณ์
ประธานกรรมการสถานี

ปูนเอยเหล็กเอยทุกสิ่งทุกอย่าง

เขาบอกช่องเจ็ดเนี่ยเป็นแค่แบบว่า

งานอดิเรกชิวเข้าไปเลย

ทรัพย์สินก็ สามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์

พลังงานเป็นในฐานะพลังงาน

คนคนนี้ถือครองทีวีดิจิทัล
เป็นผู้ถือหุ้นทีวีดิจิทัล

คุณหมอประเสริฐประสาททองโอสด
เรารู้กันว่าเขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาล

สมิติเวศซื้อไปแล้ว ซื้อโรงแรมอยู่
แม้กระทั่งเปาโลก็ซื้อไปหมดแล้ว

ของปาร์คนายเลิศก็ซื้อไปแล้ว

สวนแล้วใกล้แล้วนี่เปิดเร็วจังถูก

วันนี้เขาเป็นเจ้าของทีวีดิจิทัลอีกสองช่อง

แล้วก็ พี พี ที วี

ทรัพย์สินของเขารวม สามพันสามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ

อินโดรามาเวนเจอร์จำกัด
อันนี้ก็คือเราอาจจะยังไม่ค่อยได้รู้จักเขาสักเท่าไหร่

คือเอาจริงแล้วทรัพย์สินเขาประมาณแสนกว่า
แสนสองพันสามร้อย ล้านบาท

คือการจัดอันดับฟรอปนี่ส่วนใหญ่เขาทำไง

ทรัพย์สินของคุณมีเท่าไหร่แล้ว
กล้าติดอันดับ ทำไมเขาไม่ส่งมาให้ทาง ตระกูลกฤษฎี ส่งให้ม้าออนภาติ๊กเหรอม้าจะติ๊กอะไรอะ อ้าวฉันฉันอยากติ๊กเลยฉันก็ติ๊ก ทำไม ทำหน้างง ฉันก็ติ๊ก ทำไม เออเออ เออ เพราะว่า เขาจะติ๊กแต่บางทีนี่คือ แค่ที่
ที่ที่บอกต่อสาธารณชนนะ ที่เขายังไม่บอกอีกเท่าอืมอืม
เยอะมาก เราสังเกตว่าธุรกิจที่รวยเนี่ย
คือเป็นธุรกิจที่แบบว่าคนไทยเนี่ยได้มีโอกาสแตะต้องตลอดเวลา โอเค มาเรื่องนี้ดีกว่า เขาบอกรายการดีมีสาระตรง ใช้อยู่ทุกวัน

สารภาพบอกไปฆ่าหันศพสาวแร่เนื้อแช่เย็น

กินเนื้อลนเหรอ ที่ไหนอะ เอาไว้กินที่ออสเตรียนะครับคืออย่างนี้
เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการไปพบชิ้นส่วนนะฮะ
เป็นลำตัวเป็นศีรษะแล้วก็ส่วนอื่นนะฮะของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยฮะ
ที่บริเวณทะเลสาบน้อยซีเดอร์นะครับอยู่ที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงเวียนนานะฮะ
ที่ตั้งกระท่อมแล้วก็เรือของผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับสุนัขตำรวจก็ไปไปตรวจสอบกันนะฮะ
ไปพบร่องรอยของเลือดนะฮะใกล้กับกระท่อมแห่งหนึ่งนะครับ
ต่อมาเนี่ยตำรวจเองก็ได้มีการเข้าไปตรวจค้นนะฮะอพาร์ตเมนต์ของผู้ต้องสงสัยรายนี้
แล้วก็ไปพบชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ในตู้เย็นด้วยนะครับ
หลังจากนั้นได้มี การนำเสนอ ข่าวออกมานะครับว่าชายคนนี้เนี่ยนะฮะ นะ โม
เป็นชาวเวียนนาอายุ หกสิบสาม ปี
เขายอมรับนะครับว่าเขาได้ไปก่อเหตุ

นะครับเธอเขามีการได้หั่นศพนะครับของผู้หญิงคนนี้เป็นชิ้น
แล้วก็ยอมรับสารภาพด้วยว่าตัวเขาเองเป็นผู้ลงมือฆ่านะฮะ
แล้วก็บอกว่าเขาเก็บเนื้อบางส่วนเอาไว้แช่เย็นเอาไว้นะ

เหมือนเนื้อวัวเนื้อควายอย่างนี้นะ เนี่ยนะฮะ
คือตอนนี้นะทางเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนคดีอาชญากรรมออสเตรีย
ได้กำลังสืบสวนในระดับนานาชาตินะครับ
เพื่อระบุตัวผู้เสียชีวิตรายนี้นะฮะ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีคุณผู้ชมครับ
รูปร่างน่าจะผอมความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
และเชื่อว่าเธอเนี่ยนะครับพบกับคนร้ายคนนี้เนี่ย
ใกล้กับสถานีรถไฟเวียนนาตะวันตก อืม อืม
นี่เมื่อกี้เนี่ยเขาก็ต้องบอกเป็นคนออสเตรียนะไม่ใช่เป็นคนเวียนนา

เป็นคนออสเตรียแต่ว่า เขา เขา ไม่เขาไป ไปไปเจอที่เวียนนา ไงทางตอน ใต้ของเวียนนา คือ คนใช่ แต่นั้น ก็เขียน แต่ เขามาที่ เวียนนา ใช่ไหมเขา ไปเจอไปที่ เวียนนา เออแต่มันเนี่ยไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่คนเวียนนาคนออสเตรียแต่อยู่เวียนนาใช่ปะ โอเค ออสเตรีย ฮะ ไม่เป็นคน ใช่ใช่แต่ ว่าเขาไปเจอผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่บริเวณทะเลสาบนอยซีเดอร์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงเวียนนา อ่าไม่ใช่คนเวียนนา โอเค ดิฉันว่านะเนื้อคนต้องอร่อยเธอว่าไหม อ้าว เพราะเธอลองคิดดูสิ เธอกินดีกันหมดเลยอยู่ดีกินดีอาหารดีๆทั้งนั้นเลย มันต้องไป บำรุงสิ่งต่าง อืมเอ้า อ้าว เออ เออก็จริงเนาะ
ที่เนื้อหนังอะไรอย่างนี้ของเธอเนี่ยต้องดี

ที่เขาเคยเอาเนื้อเด็กอ่อนมาทำสาระเป๋า
มาทำเสี่ยวหลงเป่าจำไม่ได้เหรอ
นมจีบสาระเป๋าเมื่อก่อนเอาเนื้อเด็ก
ต้องเป็นเนื้อเด็กอ่อนแต่เขาใช้เนื้อ
เนื้อของเด็กที่ถูกทำแท้งมาทำนะ

เมื่อก่อนเนี่ยอุ้ยกลับไปจะไปนั่งอ่านใหญ่เลยใช่
แต่ใช้เป็นเด็กอ่อนน้อยเด็กที่แบบ
เธอฉันว่าเธอ เคยไปกินกับ ฉันด้วย ไม่เวลามันสับสับสับแล้วมันไง

จริง เนอะ ฉันก็เคย

เรียกได้ว่าเป็นการแบบว่าปรับนะฮะราคาค่าแท็กซี่นะฮะ

เขาเปิดเผยถึงความคืบหน้าของผลการศึกษาแนวทางการปฏิบัติ

เตรียมการเสนอการศึกษาให้กับกรมการขนส่ง

โดยเริ่มจากเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาแท็กซี่เนี่ย
จากทุกทีเราเริ่มต้น สามสิบห้า บาท
พอขึ้นปั๊บเขาก็จะขึ้นปั๊บสามสิบห้าบาท
ใช่ไหม จะเป็นสี่สิบบาท

นอกจากนี้ยังมีการคิดค่านะฮะ

นั่นก็คือค่าโดยสารต่อตามระยะความระยะทาง

โดยจะคิดเงินเพิ่มเวลารถติด
อาจจะเพิ่มนาทีละหนึ่งบาท
เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยแท็กซี่มีจำนวนเยอะมากนะจะบอก
แล้วก็เล่นตัวกันจังไม่รู้ทำไม

เพราะว่าศูนย์เสียรายได้ลงมากถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว
เมื่อเทียบกับการเดินทางในพื้นที่ปกติเนี่ยนะคะ
ก็ส่งผลให้เกิดปัญหาการปฏิเสธผู้โดยสารขึ้น

คาดว่าจะบังคับใช้ภายในประมาณปลายปีนี้แหละ
ก็เพิ่มไม่คือไม่ได้เพิ่มแบบตกใจ
ก็ห้าบาท สมมุติห้าบาท แล้วก็ถ้าติดเนี่ยช่วงก็นาทีละหนึ่งบาท แต่ก็ถ้าสมมติชั่วโมงหนึ่งก็หกสิบบาท

ก็ขึ้นขึ้นไปนี่จะบอกว่าแท็กซี่ประเทศไทยถูกที่สุดเลยนะ
ถูกมากมากเลยทีเดียว
มาดูรายการไม่เขาก็จะส่งมาเนี่ยดูรายการอะไรอย่างนี้ตลอดผมจำได้
ถ้าสมมุติคุณเจอปลาโลมาตัวเล็กคุณจะอุ้มกลับไปให้ลูกไหม
วันนี้มีภาพภาพหนึ่งที่คนแชร์กัน
ปรากฏว่าไปเที่ยวทะเลเธอเจอโลมาน้อย
เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าเขาจะทำยังไงกับโลมาน้อย

นิสัยไม่ดี
กลับมากันครับแต่นี่โชคดี

เที่ยวทะเลจีนเจออ๋อต้องเอาของคุณหนุ่มก่อนเหรอ

คือเรื่องของเรื่องเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
เนี่ยนะฮะก็พบนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเดินทางไปที่เกาะไฮลิง
ที่เมืองหยางเจียงที่กวางตุ้งเนี่ยนะฮะ

คาดว่าคนคนนี้ดีใจมากเลยอะ
เขาไปเจอลูกปลาโลมาตัวหนึ่ง
ในขณะที่เราเจอเนี่ยเราควรจะดีใจนะว่า
ระบบนิเวศสมบูรณ์แม่งแบกกลับบ้านเลยว่ะ
จับแล้วแบกกลับบ้าน

แบกปลาโลมากลับบ้าน

คือมันเป็นคลิปวีดีโอนะฮะ
แสดงให้เห็นนักท่องเที่ยวชายนี่
ชายคนหนึ่งดีอกดีใจมาก

ในขณะเดียวกันก็แบกปาโลมาไว้บนบ่า

ไม่มีความทุกข์ร้อนใดทั้งสิ้น
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นให้สัมภาษณ์

ก็มีการแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว

คนประเทศนี้นะเขาแน่จริง

มันเป็นภาพที่คนตกใจมากเลยนะ
ว่าเฮ้ยความจริงถ้าสมมุติเราเจอปาโลมา

ด้วยสัญชาติยานเนี่ย

เด็กตกน้ำส่วนใหญ่นะ

ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบอยู่ว่า

แต่คนคนนี้คงไม่รู้กฎหมาย

เป็นสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครองนะฮะ
หากพบตัวนักท่องเที่ยวคนดังกล่าว

เฮ้ยไปมอบตัวเถอะไปมอบตัวเถอะ

ทุกวันนี้ตรงแม่น้ำบางประกง

เขาจะมาเล่นหน้าวัดหลวงพ่อโสธรอย่างนี้

ทั้งโลกเลยว่าปลาโลมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครอง

งงมากนะฮะว่ามันเกิดอย่างนี้ได้ไงเนอะ เอามาถึงเรื่องนี้บ้างนะครับ
แล้วก็เป็นไข้ปรากฏพอไปฉีดยาผู้หญิงแพ้ยาอย่างหนัก
เรียกว่าตอนนี้อาการโคม่ามากที่สำคัญกว่านั้นคือ
ลูกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเสียชีวิตแล้วด้วยนะครับ
คลินิกดังนะฮะอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดนะครับได้มีการฉีดยานะฮะให้กับสาวท้อง สอง เดือน
กลับมาเนี่ยก็แพ้หนักญาติได้มีการนำส่งตัวเข้าสู่โรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าให้ทำใจได้เลยนะครับยังไม่ทราบเหมือนกัน

นั่นคือไอ้ที่เป็นลอยนั้นมาจากการแพ้ยา ยาอะไร แพ้ยาแพ้ยา
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความที่ลูกเพจส่งเข้ามาให้
เพื่อขอความช่วยเหลือให้กับหญิงสาวคนหนึ่ง
พร้อมนะครับกับได้มีการแนบรูปภาพหญิงสาวที่อยู่บนเตียงของผู้ป่วย

บอกว่าหญิงสาวคนนี้ไม่สบายเป็นไข้
ก็ได้เดินทางไปที่คลินิกชื่อดังในตัวอำเภอด่านขุนทศ
โดยแจ้งกับทางคลินิกนะครับว่าตัวเธอนั้นเนี่ย ตั้งคันอยู่สองเดือน
หลังจากนั้นคลินิกก็ได้ฉีดยาไม่ทราบชนิดเข้าไปให้สองเข็ม
แล้วก็ได้มีการแกะยาไม่ทราบชนิดอีกเหมือนกันให้อีกหนึ่งเม็ดนะครับ
แล้วก็เดินน้ำเกลือให้แต่พอกลับไปถึงบ้านปุ๊บ
มีอาการท้องเสียรุนแรงนะครับอาเจียนจนกระทั่งหมดสติไป
ญาติก็เลยนำตัวเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ทางโรงพยาบาลจึงได้ไปขอบันทึกการรักษาจากคลินิกดังกล่าว
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพื่อเข้ารักษาที่ห้องไอซียูนะครับ
มีการตรวจตัวยานะครับที่ทางคลินิกได้ฉีดให้
แต่กลับไม่ตรงกับชื่อตัวยาที่เขียนมาในบันทึกประวัติการรักษา โดยแพทย์ได้แจ้งให้
ญาติเนี่ยได้ทำใจเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าอาการของผู้หญิงคนนี้เนี่ยหนักมากแล้วก็ลูกที่อยู่ในท้องเสียชีวิตไปแล้วแต่ยังไม่ได้เอาออกในตอนนี้นะครับ
ด้านชาวเน็ตเองต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าปกติแล้วคนท้องเนี่ยนะครับคุณหมอก็ไม่ควรจะฉีดยาอะไรให้เพราะมันเสี่ยงกับเด็กในครรภ์มาก
รวมถึงหญิงสาวน่าจะแพ้ยาอย่างรุนแรงเพราะยาบางอย่างเนี่ยนะฮะคนอื่นกินได้แต่บางคนเนี่ยกินไม่ ได้ กินไม่ ได้
ถ้าไม่เคยแพ้นะฮะยากมากที่จะรู้นะครับพร้อมทั้งขอให้ทางคุณแม่ท่านนี้เนี่ยปลอดภัย
นี่แหละต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันแปลกตรงที่ว่าชื่อตัวยาที่เขียน
ในบันทึกประวัติการรักษาเนี่ยมันไม่ตรง ไม่ตรงกับที่ให้เข้าไป
อืมนั่นน่ะดูดิดูเนี่ยแล้วดูเนี่ยแพ้เนี่ย
คือที่เป็นผื่นนี่คือไหม้นะเป็นผื่นไหม้นะเป็นผื่นไหม้
ยาสรุปแล้วก็ฉีดยาผิดยาถูกก็เหมือนกับครั้งหนึ่งเราเคยอ่าน
ข่าวจำได้ไหมฉีดยาเข้าไปที่โรงพยาบาลปกติ
ไปเผลอฉีดฟอร์มาลีนเข้าร่างกาย

ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะรายการข่าวใส่ไข่ได้มีการนำเสนอ

สักตัวเองเอาไว้เนี่ยว่าตัวเองเนี่ยแพ้ยาอะไร
เวลาถ้าเกิดว่าเขาหมดสติขึ้นมา

คุณหมอจะได้เห็นเลยว่าเขาแพ้อะไรบ้าง

แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้หมายแนะนำให้ศักดิ์นะครับ
แต่ทีนี้ต้องชัดเจนว่าต้องบอกคนรอบข้าง

คุณคุณจะต้องพกบัตรอะไรสักอย่างเอาไว้ว่า

บางคนเชื่อไหมว่ายาแก้อักเสบเนี่ยนะฮะ

แต่บางคนที่แพ้เนี่ยกินแล้วไหม้ทั้งตัวนะ
แล้วหมอไม่ถามเหรอ ว่าแพ้ยาอะไรบ้าง
บางทีเขาหมดสติไปแล้วเขาก็จะไม่ถาม

ตอนนี้ไปเช็คมาแล้วคือถ้าสมมุติเราอ่านกันดีเนี่ย
เช็คกันมาแล้วคือยาไม่ตรงกับที่

แต่ในมุมกลับกันนะพี่ม้าสมมุติว่าบางครั้งเราไปหาคุณหมออย่างนี้
คนที่บางทีชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะแพ้ยาอะไรหรือไม่แพ้อะไรอย่างนี้
ส่วนหมอก็อาจจะไม่ได้ถาม
นะฮะเขาอาจพอให้ยาไปก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย

ลินิกต่างจังหวัดหรือคลินิกในกรุงเทพก็ต้องมีความรอบครอบกว่านี้แล้วกันเอาง่าย แน่นอน

คุณภาพชีวิต เสี่ยงตลอด

ตอนนี้ก็สำนักข่าวสินหัวจากจีนเขารายงานมาเมื่อวานนี้เองนะก็คือวันที่สามพฤษภาคมนี้แหละ
ในการแข่งขันกีฬาปิงปองนะฮะประเภททีม นะฮะจะเป็นการชิงแชมป์โลกของปี สอง
ทีมเกาหลีเหนือต้องมาเจอกับทีมเกาหลีใต้
รอบนี้เป็นรอบที่จะชิงเพื่อที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศเนี่ยแข่งกับญี่ปุ่น
คุณรู้ไหมว่าเขาจะชิงกันไหม ก่อนที่จะทำการแข่งขันเนี่ยนะคะ
ไม่กี่นาทีเลยทุกคนในสนามก็ตกตะลึงอยู่มันก็มีเสียงประกาศออกมาว่า
ทั้งสองทีมจะไม่แข่งกัน เออเด็ดไหม บอกอ้าว ในรอบนี้จะไม่แข่งกันเพื่อจะ
ไม่หาผู้ชนะแต่สองทีมจะรวมกันโดยเกาหลีเนี่ยรวมชาตินะฮะ
เพื่อที่จะเข้าแข่งขันกับญี่ปุ่นในวันที่สี่ก็คือวันที่สี่พฤษภาคม
คม ก็คือการรวมเป็นชาติเดียวกันแล้ว ถูกดังนั้นคำประกาศดังกล่าวนี้
รับเสียงตบมือแล้วก็แสดงความยินดีแบบว่าทั่วทั้งสนามเลยทีเดียว
พร้อมทั้งนะพวกทีมเนี่ยเขาก็จะยืนกันนะ
เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ยืนสลับกันนะฮะเพื่อจะให้เห็นนะ
แล้วก็มาเรียงสลับอย่างนี้ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึก
เพื่อสันติภาพที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นก็เป็นเรื่องน่ายินดี
หลังจากยาวนานเหลือเกินเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
มันเคยที่จะโอเคมาอยู่สักเกือบสองครั้งแต่มันก็ไม่สามารถที่จะโอเคได้

เห็นไหมคนเรานะก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่แบบว่าสันติภาพนี่เป็นเรื่องที่ดีมาก
มากเลยนั้นเนี่ยคนนี้เคยถูกคือประเทศเดียวกันแล้วก็แยกประเทศออกใช่ไหม
อย่างเราเนี่ยประเทศเดียวกันแท้เนอะมันน่าจะมีสันติภาพได้เป็นอย่างดี
ถูกไหมไม่น่าที่จะต้องแบ่งแยก
สี แค่นี้แหละจบ

ออกกำลังกายทั้งวันวิ่งทั้งวันอู้แฟน

ผู้ชายออกผู้หญิงก็ออกด้วยไง ผู้หญิงก็ออกอยู่แล้วนี่ยาย่า

ตอนที่เขามีแฟนเป็นฝรั่งยังออกซีรีส์อยู่ที่เดียวกับฉัน
ท่านหลอดมาเถอะ หลอดบอกให้ไปถามท่านหลอดเอาเองว่าเป็นแฟนหรือมีเมียหรือยัง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเออ

ท่าน Lord of the Ring ไม่ใช่
อฟดะลึงไม่ใช่ท่านหลอด
งงงถ้า Lord of the Ring แล้วยังไง
คงจะเป็นที่จับตานะคะ

หัวใจของนางเอกสาวซูเปอร์สตาร์

หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาอัปเดตนะครับ
ความสัมพันธ์กิ๊กกักกับมหาเศรษฐีนะฮะ

รอเจมส์ไม่ใช่ออฟดะลึง
รอเจมส์เจมส์รูดอฟพาลัมโบ

ฮารอนพาราโบแห่งชาวัก

เวลาเราพูดศรีอุบล

หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่า

แล้วเนี่ยสถานะหัวใจของท่านหลอดรูปหล่อคนนี้

จะยังมีสถานภาพที่โสดอยู่หรือเปล่า

เขาบอกมีแฟนคนไทยด้วยตามข่าว

แต่อันนี้เนี่ยเหมือนกับอย่างมีอยู่

เพราะท่านหลอดอยู่นู้นไกล
ดังนั้นเนี่ยก็จ่อถามเลยนะคะว่า

ว่ามาสิไอ้ช่อดอกไม้นู่นนี่นั่น

ตอนที่วาเลนไทยที่ช่อดอกไม้ใหญ่เป้งอย่างนี้

เรื่องดอกไม้ วงเล็บว่าหัวเราะ จริง ๆวงเล็บ ว่าหัวเราะเนี่ย จับโยงมั่วไปหมดได้ยังไงล่ะคะมั่วมากเลยอะ ทำไมเขาหัวเราะอย่างนั้น ล่ะเธออ๋อเขาเขาวงเล็บในสคริปต์เขาวงเล็บในสคริปต์ก็นางวงเล็บ

ให้เพราะว่าเขาเห็นว่าขวัญเจอดราม่ามาเยอะมาก
เขาก็เลยอยากให้กำลังใจขวาน
แค่นี้ ส่วน ความสัมพันธ์นะฮะของท่านลอร์ดเจมส์เนี่ยนะ
ขอไม่พูดได้ไหมไอ้เรื่องของความรักเนี่ย
ขวัญขอพูดขอไม่พูดเลยได้ไหมไอ้เรื่องแบบนี้
ขวัญรับไม่ไหวหลายคนสงสัยจริงทำไมสงสัยอะไรแล้ว
นี่ตัวขวัญร่างขวัญทั้งหมดเป็นของขวัญ
เอาเขาตอบอย่างนี้ ฉันไปไปฟังขวัญตอบ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบกับออนภาเล่า
กับขวัญอุสามณีต่อเราจะรู้ว่าใส่ไข่หรือไม่ใส่ไข่

ขวัญนะคะ

หลายคนอยากรู้สถานะท่านบอดคือ
โสดไหมครับเพราะก่อนหน้านี้เหมือนเราออกมาบอกว่า

อันนี้อ๋อไม่ไม่ไม่มีค่ะ อันนี้ต้องไปถามพี่เขาเพราะว่า I am อุสามณี I am อุสามณีนะคะ

เขาว่าคุณท่านหลอดเนี่ยโสดไหม

รอเจมส์โอเคไหม

I am อุสามณี
เพียงแต่ทำให้โทนเสียงหรือว่าโทน
เรื่องมันดูน่าตื่นเต้น

อีกสิ่งหนึ่งที่คนจับตามองว่าตอนแรก

โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคำถามหลายคนก็ต่างลุ้นว่า

เนี่ยก็จะโพสต์ความหวาน

ก็ยังไม่มีการทะเลาะกันหนักเลย

ยังไงมันก็ต้องปรับหากันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
เขาบอกว่ายอมรับกันได้ทั้งสองฝ่าย

อันนี้คือหญิงเขาบอกว่าที่เขาทำให้กับผู้ชาย

ถ้าเรานึกอะไรได้อยากทำอะไรก็ทำเลย
ไม่ต้องมีวาเลนทงวาเลนไทย

ถ้าจำเป็นก็มีอะไรก็คุยกันให้หมด
เรื่องอนาคตเนี่ยก็มีคุยกันบ้าง
แต่ยังไม่ระบุเวลาแน่นอนว่าต้องเมื่อไหร่
อย่างที่บอกว่ามันเพิ่งปีเดียวเอง

เราอยากจะใช้เวลาเรียนรู้กันไปปรับกันไปเรื่อย

เอามาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันหวานความหวานมันจืดจาง

แล้วก็มีลูกคุณแพทย์นับประพานี่ไงนะฮะ
กับทางคุณเบนเลสซิ่งนะครับ
คือน้องเรสซิ่งตอนคลอดออกมาตอนนั้นนะฮะ

ก็ปรากฏว่าคุณเบ้นเนี่ยก็คือต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับ
นักข่าวก็มีการไปสัมภาษณ์ ทั้งคู่นะฮะ

ฐานะที่แบบว่านั่นนะเขาห่างจากครอบครัวของคุณเบ้น

ความหมายเนี่ยคือห่างจากครอบครัวของคุณเบ้นจริงนะครับ
เขาบอกเส้นทางของชีวิตของคุณแพทย์ที่ให้สัมภาษณ์นะฮะ
รวมถึงคุณเบ้นแล้วก็ลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดยากมาก
เบ้นเองเนี่ยอยู่ข้างในใจเสมอนะครับ

เราก็ไม่ได้เอาปัญหาไปคุย
เราก็เลยไม่ได้รู้ว่าชีวิตเราจะไปในทิศทางไหน

เลี้ยงลูกโดยไม่ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวของเบ้นเหมือนเมื่อก่อนนี้แล้ว
ถามว่ากลัวคนเข้าใจผิดหรือเปล่าแพทย์ก็ตอบนะครับบอกว่า
ตนเองเนี่ยคิดว่าหลายคนคงเข้าใจนะครับลูกตอนนี้ก็โตขึ้นทุกวัน
อีกไม่นานก็ต้องไปโรงเรียนเราก็เกริ่นเรื่องนี้ไป
แต่ไม่มีอะไรตอบกลับมาเพราะเขามองว่าอีกสองปี

ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนั้นตนเองเนี่ยก็แบ่งให้แม่กับพี่สาวหนึ่งกอง
เพราะว่าแม่เนี่ยมีแต่ทรงกับซุดพี่ก็พี่ก็ป่วยนะฮะ
สักวันหนึ่งก็ต้องใช้เงินนะฮะจะได้ไม่ต้องยืมใคร

เราคิดว่าสักวันหนึ่งเราอาจต้องเลี้ยงดูเองเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะฮะ
ส่งเขาจนจบปริญญาตรีที่เหลือค่อยถึงตัวเองนะฮะ
เรื่องพวกนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ต้องแพลนเอาไว้นะครับ
ส่วนเรื่องของเบนส์ตนตอบไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ

ซึ่งที่ศาลก็ไม่ได้ให้ประกันตัวเพราะคดีนี้มีแต่คนสนใจ

ใช่ แข็งแรง ก็ถูกกับที่รายการที่นางทำมาล่ะแชร์ข่าวสายสตรอง สตรองสิ

คือเวลาแบบมาเจอแบบนั้นไม่เคยแบบเอาความเครียดหรืออะไร

ก็มาแต่น้องก็จะนอนเพราะมันเช้าอะไรอย่างนี้เขาก็อยู่กับพี่ดี

แต่แค่ว่าคือเวลาเจอเขาลูกเขาก็จะแบบไม่มีแววตาของความแบบอะไรเลย

เตรียมไปโรงเรียน เออก็ไปโรงเรียนเลย นะ
แอปไปส่งลูกก่อนถึงมาทำงานเหรอ?

ช่วงหน้านะฮะมีอะไรบ้าง

บ้านทำไมบ้านโบวี่ไม่เสร็จสักทีเธอ

จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ
อ้าวกลับมากันโบวี่อัธมา

นอนเช้าไม่ไม่สนใจอบายมุกอะไรอย่างนี้หน้าเลย
กันอย่างเดียวน่ะเหรอ โอ้ไม่เกี่ยวสิคุณแม่ไม่ได้จับมือหมายความว่าเขาบอกว่าเขานอนบ้านเขาสิคุณแม่ อ้าวเหรอโอมอิทธิศักดิ์ล่าสุดเนี่ยได้ยินข่าว

เหมือนดูกันคุยกันแบบนี้แหละ
โดยส่วนตัวทางด้านจิตใจเราพร้อมนะ
แต่ทางด้านการงานเหมือนความวุ่น

นางบอกจิตใจนางพร้อมนะ
แต่ทางการงานเหมือนความวุ่นวายในชีวิต

อุ้ย แล้วยังไงอะ

โบว่ารอความพร้อมมากกว่า
จริงเป็นวัยที่สามารถแต่งงานได้แล้วประมาณนี้
แต่ตอนนี้กำลังเร่งสั่งเนื้อสั่งตัว

ถามว่าภายในปีนี้เรายังไม่พร้อมเลยใช่ไหม
มันคงไม่กระชั้นชิดหรือเร็วๆนี้ เรื่องนี้มันคุยกันยากมากเลยค่ะ บางทีชีวิตเหมือน
เรียกว่าโบก็ปุ๊บปั๊บรับโชคเหมือนกัน ก็คือไม่ได้ plan เป็นกิจลักษณะอะไรขนาดนั้น แต่ก็มีการพูดคุย
กันแค่รอให้ทุกอย่างไม่ยุ่งเท่านั้น
ถูกถามเรื่องแต่งงานถามว่าแอบกดดันไหม
เอาจริงไม่กดดันเลยหน้าด้านค่ะ

ใครจะถามอะไรก็ชินแล้วนะครับ

ก็เพิ่งเริ่มทำธุรกิจบางอย่างไปด้วยเรื่อย
บ้านเนี่ยถือว่าเป็นเรือนหอหรือเปล่าหลังนี้
นางมีสระว่ายน้ำหลังอันใหญ่นะกัญชัยจะดูสิ
โบวี่นี่เมื่อก่อนทำไมผู้ชายถึงอยากกินนางกันเนอะ เยอะ

ก็เข้าใจอะโอ้โหเธอทำบ้านนี่ปวดหัวมาก
ตอนที่โบวี่เล่นละครเรื่องเดียวกับฉันนะ

นางดีนางดูดีนางเล่นเก่งมาก

แบรนด์เนมที่ไปขายขายทั้งหมดน่ะชาแนลลุยวิกตองทุกสิ่งทุกอย่าง
ผู้ชายซื้อให้นางหมดเลยทุกใหม่วันดีคืนดีนางก็ไปรับปากกับเจ้าอาวาสว่าจะสร้างสถานปฏิบัติธรรม
นางก็เลยบอกอยากจะให้ผู้ชายที่เคยมาหิวนางอะได้บุญ ฉันว่ามีของเธอด้วย
หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะหนึ่งในนั้นมีของใครเธอรู้ไหม เชาเชา เชาเชาเคยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เขาหลายๆหมื่น จริง ไม่มีผมไม่เคย ใคร อุ้ยเชาเชาชอบเขาเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
เธอกระเป๋าเดินทางหลุยอะกระเป๋าเดินทางหลุยใบละแสนกว่าบาทนางมาประมูลหรือใบเท่าไหร่รู้ป่ะ เท่าไหร่
เต็มเลยแล้วชาแนลเป็นแสนนางก็ประมูลเหลือสามสี่หมื่นคือนางให้ประมูลในเว็บอะแล้วนางก็ไม่เอาเงินนั่นเลย
เอาไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมจะได้ยกระดับหัวใจผู้ชายอย่างเธอให้สูงขึ้น

ไปชอบเขาได้ไงมันหิวคงเมื่อก่อนคงหิว

เพื่อนผู้ชายในวงการบันเทิงฉันสิบคน
หิวแม่โบวี่เจ็ดแปดคนฉันไม่รู้เป็นอะไร

มันก็ไม่ได้รวยมากขนาดนั้นแต่คือ ไม่ไม่

เข้าใจคำนี้ไหม เขา ชอบด้วยความที่แบบอืม อืม

เอางี้ดีกว่าอย่างเพ็ญพัก

คือเรื่องของเรื่องสรุปโดยตรงก็นางก็บอกว่า

เมื่อไหร่เธอจะไปศึกษาธรรมะกับเขาบ้างกัญชัย

ผมนี่ครึ่งนึงนี่เป็นธรรมะทั้งนั้นเลย
ดูฉันสิฉันฝึกทำมาแล้วชีวิตฉันดี

ธรรมะก็ทำไหมทำไหม ก็เลยไม่รู้จะทำเท่าไหร่แต่อะทำอะอะฉันทำแล้วอะทำ อะผมทำ เอาทำไมล่ะ ไอ้อีเปรตคิดได้ไงอะ
ทำเนี่ยอะทำแต่คุณทำไหมทำไหม
ข่าวเมื่อวานทั้งวันหนุ่มกัญชัยโทรหาเพื่อนฉันรอบข้าง
ดเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูจิต

เอามือเนี่ยเอาเนี่ยวางไว้ตรงที่ลิ้นปี่

เขามีปัญหาไม่ลงรอยกับนักร้องลูกทุ่ง
คนเคยรักเป็นรุ่นน้องของเขา
ร้อนเพราะไม่พอใจที่ลูกทุ่งคนดังเนี่ยไปถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่ปิดฉาก
ผ่านเพลงชื่อว่าโง่ดักดาน

ซึ่งก่อนที่ตำรวจเนี่ยตำรวจออกหมายเรียกอดีตแฟนหนุ่มไปให้ปากคำนะ
ฐานที่ทำให้เสียชื่อเสียงนะครับแล้วในเวลาต่อมาเนี่ย
อีกฝ่ายก็เลยได้มีการโทรศัพท์ไปเคลียร์คุณดาวเขา
คุณดาวก็เลยยอมจบเรื่องยกโทษให้
เพราะอย่างน้อยในอดีตก็เคยรักกัน

อายุน้อยกว่า น้อยกว่า

อันนี้ก็อยากอ่านครึ่งได้ไหม ไหนใช่เดิน
เชิญเลยเพราะว่าเวลาน้อย เอาเหรอ อะงั้นคุณอ่านไป ชดาเนี่ย ไม่เวลาเหลือเยอะมาก เออ เธออ่านคนละครึ่งครึ่งครึ่งมันก็เหลือสิเวลา ไม่
จริงแล้วเนี่ยอันนี้คือมันอ่านแค่นี้เข้าใจแล้วไง

คุณดาวเนี่ยเขาไปมีปัญหากับอดีต
ฟนของเขาซึ่งอายุน้อยกว่านะครับว่าแฟนของเขาเนี่ยไปด่าเขานะครับ
เพราะว่าผู้หญิงคือคุณดาวเนี่ยไปออกเพลงช่วงโง่ดักดานเท่านั้นเองนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางแฟนเก่าเขาเนี่ยก็มาขอโทษเขาก็ยกโทษให้เท่านั้นเอง
แล้วก็ใช้ธรรมะเข้าข่มจะได้จบกันไปเรื่องมีอยู่แค่นี้

สวดมนต์เหรอโอ้โหนี่ขนาดสวดมนต์แล้ว อิติปิโส อ๋อนางบอกนางสวยขึ้นเพราะนางสวดมนต์ อิติปิโสทุกคืนเลย อันนี้คือเขาสวดเนี่ย
โบ๊กอาร์กด้านนี้เค้าแล้ว
สายตาสั้นผมผิดเหรอผมหันไปมองให้ผมมองไม่เห็น
ความคิดเธอมันอุบาทความคิดเธอมันชั่ว

เธอถามได้ยังไงว่าอันไหนเจดี ก็ทองทองไงเจดี เอาทำไมล่ะ ก็ผมสายตาสั้น

เธอเป็นผู้ชายปอยเนี่ยเขาไปฮ่องกงบ่อย

ตีชดาแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขามีคนละแค่ข่ายว่าไปมีแฟนแล้ว
แล้วแฟนเขาคนนี้เป็นผู้ชายขายเฟอร์นิเจอร์
แต่เขาก็เป็นคนบอกว่ายังไม่ใช่คำว่าแฟน
แล้วบอกอ้าวแล้วผู้ชายคนนี้นี่คือใคร
บอกว่านี่แหละรู้จักกันมาเป็นปีแล้ว

และเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่ารู้จักกันมาเป็นปีแล้ว

แล้วก็เราก็เลยถามบอกว่าแล้วเขาชื่ออะไร
อ๋อเป็นภาษากวางตุ้งอะ

ครึ่งข่าวเพราะว่านางจำชื่อแฟน
จะพาไปดูจิตกันให้หมดเลย

มึงจะบ้าเหรอ แฟนกันมันก็ต้อง

ว่าเนี่ยคบกันมาหนึ่งปีเนี่ย
แล้วถ้ามีผู้หญิงบอกว่าฉันจำเธอไม่ได้

เขาอาจจะจำไม่ได้ ชื่อหลีหลงคงตุ๋ย

เอาไหมเลยจำยาก
หรือว่าแบบ

หรือฉี่เฉียงนะฉี่เฉียง
แต่เชื่อว่านางมีแฟนอยู่ฮ่องกงอยู่หรือไม่นางมีอยู่แล้ว

คนเคยเห็นเขาบอกว่าหล่อด้วย
หล่อมากแบบว่าอยู่ฟิตเน็ต

บอกว่าให้ไปลองสังเกตไอจีช่างแต่งหน้าเขา

ฉันจะรีบ คุณแม่รีบไปไหนคะ อ๋อนางจะรีบ

อย่ายุ่งกับชีวิตของฉัน
ไม่เข็ดนะเราน่ะไม่เข็ดนะ

ไม่เข็ดนะ หมดเวลาแล้ว ไป สวัสดี

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ